คุณผู้ชมครับคดีสาวปริศนาถูกยิงเจาะกระโหลกเสียชีวิตนะฮะ
พบศพลอยน้ำในคลองชมประธานที่จังหวัดอ่างทอง
เรื่องต้นยังไม่พบเบาะแสว่าผู้เสียชีวิตนั้นเป็นใครนะครับ
เพราะในพื้นที่ไม่มีใครแจ้งบุคคลศูนย์หาย
ด้านชาวบ้านเปิดเผยนะครับพื้นที่นี้พบศพค่อนข้างจะเปลี่ยว
และมีผักตบเต็มคลองอาจจะเป็นเหตุให้คนร้ายนำศพมาทิ้งไว้
มาซ่อนไว้ตรงนี้เพราะเห็นว่าพื้นที่มันรกไงคลองมันรกนะครับ
จากกรณีพบศพหญิงปริศนาลอยอยู่ในคลองชมประธานหมู่ที่๒
ตำบลบางรกรรมอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทองเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับ
โดยตำรวจภูทรโพทองลงพื้นที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิด
บริเวณใกล้เคียงสอบพยานในพื้นที่แล้วก็เก็บหลักฐานเพิ่มเติม
แต่ก็ยังไม่มีความคืบหน้านะครับว่าศพหญิงปริศนาเป็นใครมาจากไหน
เนื่องจากยังไม่สามารถระบุรูปภัณฑ์สันธารได้นะครับ
เมื่อวานนี้คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
ลงพื้นที่ไปยังจุดพบศพสาวปริศนาอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อไปสอบถามพยานที่เห็นเหตุการณ์
โดยจุดที่เกิดเหตุจากการสังเกตนะครับ
มีวัชพืชลอยน้ำเป็นจำนวนมาก

ที่ถูกขุดขึ้นมากองริมฝั่งเป็นทางยาวนะครับ
ขณะที่ถนนตรงจุดเกิดเหตุค่อนข้างเปลี่ยว

ใช้เส้นนี้ในการสัญจรยามค่ำคืนนะครับ
ในชาวบ้านระแวกนี้บอกว่าถนนตรงนี้ชาวบ้านแทบไม่ได้ใช้เลย
เนื่องจากเส้นทางมันเปลี่ยวไฟส่องไม่ถึง
อีกทั้งต้นไม้มันก็รกริมข้างทางวัชพืชก็ขึ้นเต็มคลอง
ทางอบตเพิ่งจะทำการขุดลอกวัชพืชไป
ไม่ถึงอาทิตย์ก็มาเจอศพสาวปริศนา
แล้วก็ในพื้นที่ก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้มาก่อนนะครับ
สันนิษฐานว่าคงจะมีคนนำศพมาทิ้งอำพรางไว้นะครับ
ศักดิ์สิทธิ์ยังได้ไปสอบถามกับผู้พบศพสาวปริศนาคนแรก
ก็คือนายประดิษฐ์ผลดีอายุหกสิบปี
เป็นคนขับรถแบ็คโฮลของกรมชมธานที่กำลังขุดลอกคลองอยู่นั้นนะครับ
โดยนายประดิษฐ์บอกว่าระหว่างที่กำลังขุดลอกวัชพืชในคลองชมประธาน
พบศพผู้เสียชีวิตลอยอยู่ในคลอง
ทีแรกคิดว่าเป็นขยะลอยเหนือน้ำก็ไม่ได้สนใจอะไรนะฮะ
พอขุดขึ้นมาตักขึ้นมาเรื่อย
ก็นี่แหละฮะศพก็ลอยมากับน้ำ

พอคนตักรถเขาไปดูใกล้ส่องดูใกล้
อ้าว นี่มันศพนี่นะ
สภาพนี้ขึ้นอืดแล้วนะครับ
ผมหลุดจากศีรษะจนหัวล้านแล้วนะฮะ

ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจให้รีบมาตรวจสอบครับ
ผมเห็นเห็นลักษณะนี้มามาตั้งแต่ร้อยเมตรย้อนไปร้อยเมตร
ผมเห็นสิ่งนี้มาย้อนไปร้อยเมตรแล้วจำได้

คิดด้วยเป็นถุงขยะเริ่มมีถุงเดียว
ม้วนอยู่มากับวัชพืชที่มันแตก
กระเด็นเซนเซ่ลอยวนอยู่กลางคลองเวลาเราลอกมาเนี่ย
น้ำมันจะไหลเร็วขึ้นมันก็จะตามมาเรื่อย
เรื่อยเพราะเวลามีที่เหมาะที่กว้างหน่อยอะไรเนี่ย
ขยะแล้วขึ้นอย่างมีที่กว้างซ้ายขวาเยอะเนี่ย
ก็จะจับตักขึ้นมาให้คลองสะอาด
นอนคว่ำหน้ามันอืดหมดแล้วอะ
ผมไม่มี ผมไม่มี
เหลืองเหมือนหุ่นอะ

ถ้าเห็นมีผมสยายก็คงคนแน่เลย
แล้วผมไม่มีแล้วหัวโล้นหมดแล้วอะ
นี่แหละครับตอนที่เจ้าหน้าที่ไปทำการกู้ศพขึ้นมาเนี่ยนะครับ
เพราะว่าผู้เสียชีวิตน่าจะอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ ปี
แล้วก็รูปภัณฑ์สันธารตอนที่กู้ศพขึ้นมานะครับ
ก็คือสวมใส่ชุดกีฬาสีขาวที่นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางมือซ้าย
แหวนทองนิ้วละหนึ่งวงนะครับแล้วก็ที่นิ้วกลางมือขวาสวมแหวนเงินหนึ่งวง
อัญมณีที่เล็บโรยกากเพชร
ก็คือเหมือนทาเล็บนะสีเงินนะครับบริเวณศีรษะมีผมเหลืออยู่เพียงเล็กน้อย
ขมับซ้ายมีร่องรอยเหมือนถูกอาวุธปืนยิงทะลุหลังใบหูขวา
ว่าตอนที่พบศพเสียชีวิตมาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้า วันแล้ว
สภาพศพจึงได้เน่าเปื่อยแล้วก็ส่งกลิ่นเหม็นแบบนั้นนะครับ
ตอนนี้ทางตำรวจสพโพทองเจ้าของคดี
ก็เปิดเผยนะครับว่าจากการผ่าพิสูจน์
หลังนำศพผู้เสียชีวิตส่งไปที่สถาบันนิติเวศ
วิทยาโรงพยาบาลธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ
ก็พบอีกอย่างหนึ่งที่เป็นอัตลักษณ์ของผู้ตาย
ก็คือที่คิ้วของผู้ตายมีการสักคิ้วถาวรด้วยนะครับ
ผิวพันธ์ดี แล้วก็เหนืออวัยวะเพศมีรอยผ่า
ผ่านการคลอดบุตรมาแล้วนะครับอีกประเด็นหนึ่งคาดว่า
ผู้ตายอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือว่าแรงงานต่างด้าว
ที่อาจจะถูกฆ่าและนำมาทิ้งอำพรางคดีนะครับแล้วก็มีการ

พื้นที่เส้นทางถนนต่างเขาบอกว่า
ก็ไม่ได้พบรอยเลือดใดนะครับเพราะว่าน่าจะเกิดจากฝนที่มันตกในช่วงนั้น
ชะล้างรอยต่างไปแล้วก็หลักฐานไปซะหมดนะครับ
ซึ่งล่าสุดขณะนี้ตำรวจชุดสืบสวนสพโพทองกำลังเร่งดำเนินการติดตามตัวคนร้าย
ว่าน่าจะทราบผลการชนะสูตรอย่างละเอียดประมาณ๑สัปดาห์นะครับ
เขาบอกว่าใครที่มีญาติที่หายไปหรือสงสัยว่าเป็นญาติของท่านนะครับ
หรือว่ามีเบาะแสใดๆติดต่อได้ที่สภ.โพทองหมายเลขโทรศัพท์เขาให้ไว้แบบนี้เลยนะครับ

แต่ว่าจนถึงขณะนี้จากการตรวจสอบก็ยังไม่ได้มีบุคคลศูนย์หายแจ้งในพื้นที่
รวมถึงยังไม่ได้บอกถึงเรื่องรูปภัณฑ์สันธารว่าใกล้เคียงกับผู้ตายนี้ด้วยนะคะ ครับ